มีเหตุที่ต้องบอกว่าทั้งน่าเศร้าสลดนะฮะแล้วก็ดูแล้วก็โอ้โหมันโหดเยี่ยมอุกชะกันเหลือเกินนะครับ
เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะฮะบ้านหลังนี้เนี่ยอาศัยอยู่กันสี่คนนะครับ
มีแม่นะครับมีลูกชายนะครับแล้วก็มี หลานสาวอีกสองคนนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้คนที่เป็นแม่เนี่ยถูกลูกชายฆ่าหันศพ ฆ่าแล้วหั่นศพเอาไว้นะครับ
ส่วนศีรษะเนี่ยเอาไปทิ้งเอาไปฝังแล้ว เครื่องในตับไตไส้พุงแขนขาลำตัวร่างกายยังแช่ไว้ในถังน้ำ ค่ะ
ยังไม่ได้เอาไปทำลายนะฮะ สาเหตุก็เพราะว่าผู้ต้องหาคนที่เป็นลูกชายบอกว่าเพราะว่า
แม่ของตัวเองแม่บังเกิดกล้าวของตัวเองเนี่ยจับได้ว่าตัวเองไปข่มขืนอนาจารย์ ลูกสาวของตัวเอง โอ้โห
คือย่าจับได้ว่าลูกชายเนี่ยไปข่มขืนหลาน แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความ
ใครจะไปคิดนะคนคนหนึ่งข่มขืนลูกสาวแท้ของตัวเองแล้วก็ฆ่าหันศพแม่แท้ของตัวเอง
เพราะแม่มารู้มาเห็น แล้วเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยนะ คือพอก่อเหตุแล้วเนี่ย ค่ะ
ฆ่าแม่ตัวเองหั่นศพแช่เย็นเอาไว้แล้วเอาส่วนศีรษะไปไปทำไปฝัง เอาไว้ข้างทางแล้วเนี่ย
ลำตัวต่างเนี่ยที่ยังไม่ได้ไปฝังเพราะว่าเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวันนี้ ต้องไปช่วยผู้ใหญ่บ้าน
กับชาวบ้านในพื้นที่ไปทำแนวกันไฟก่อนทำแนวกันไฟป่า แต่เนี่ยฮะมีคนไปพบเหตุการณ์ไปพบศพอะไรเขาก่อน ค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบแต่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะเขาก็ไปมอบตัวกับตำรวจแต่ก็โห มันโหดเยี่ยมเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับ
มีอยู่ห้องนึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบถังน้ำแข็งกับกล่องพลาสติก
ทั้งสองถังเนี่ยนะฮะทั้งถังน้ำแข็งและกล่องพลาสติก
มีชิ้นส่วนศพของหญิงวัยห้าสิบหกปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
ในพื้นที่เนี่ยเขามีห้องแถวชั้นเดียวอยู่ห้าห้องแล้วมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
เจ้าของบ้านหลังนี้ถูกฆ่าหันศพซ่อนไว้ในถัง
คนที่ก่อเหตุคือลูกชายของผู้ตายนะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
อายุสามสิบห้าปีนะครับ ตำรวจสพเวียงป่าเป้า ก็ คุมตัวได้แล้วนะฮะ
เพราะว่าเขามามอบตัวหลังจากที่รู้ว่าเรื่องมันแดงขึ้นแล้ว
แล้วก็สารภาพว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุฆ่าหันศพแม่ของตัวเอง
ครอบครัวนี้มีด้วยกันสี่คนครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ตายเอาเป็นว่าชื่อนางออนก็แล้วกันนะเป็นนามสมมุติ
อายุห้าสิบหกปีเป็นม่ายนะครับเพราะว่าสามีเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วหลายปี
มีลูกชายอยู่สี่คนคนที่ก่อเหตุที่อยู่ด้วย
เอาเป็นว่าชื่อนายเอนะเป็นคนโตสุดนะครับ นายเอมีลูกสาวสองคน
ก็เลิกกับเมียไปแล้วเหมือนกันก็เลยอยู่ที่บ้านกับแม่
แล้วก็ลูกสาวสองคนคนโตอายุสิบห้าคนโตคือคนที่ถูกนายเอข่มขืนกระทำชำเหล่า
โดยผู้ตายนางออนเนี่ยนะฮะเขาจะอยู่ที่บ้านเป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ
แล้วก็อยู่กันเนี่ยสี่คนกับลูกกับหลานนะครับในพื้นที่บ้านเนี่ยจะมีห้องแถวห้าห้องนะที่สร้างเอาไว้ด้วยนะครับ
ศพที่พบถูกยัดถังน้ำแข็งกับกล่องพลาสติกอยู่ที่ห้องที่ห้าของห้องแถวนะฮะ
จากการสอบสวนนะครับหลังจากที่มีคนไปพบศพแล้วแจ้งตำรวจแล้วนายเอก็ไปมอบตัวเนี่ย
เอบอกว่า วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ช่วงเช้ามืดตีสี่นะครับ
นายเออ้างว่าแม่มาเคาะประตูห้องเพื่อจะขอรถพลิกอัพไปตลาด
แต่ว่าไม่รู้แหละเขาทะเลาะกันมีปากเสียงกันเกิดขึ้น
แม่ก็ขู่เขาว่ารู้เรื่องนะที่ นายเอเนี่ยข่มขืนลูกสาวคนโตมาโดยตลอด

เดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจ
นี่ฮะเขาก็เลยลงไม้ลงมือกับแม่นะ
ก็ไล่ตีไล่ทุบนะครับจนไปถึงลานข้างบ้าน
ก็เลยคว้ามาฟันแม่จนแม่เสียชีวิต
แล้วลากศพแม่ไปที่ห้องเก็บของที่เป็นห้องแถวอะที่มีอยู่ห้าห้องอะนะ
เขาก็ใช้วิธีก็คือเอาแม่เนี่ยแขวนกับขื่อหลังคาแล้วชำแหละศพ
ก็ใส่ถังพลาสติกกับถังน้ำแข็งเอาน้ำแข็งมาแช่ชิ้นส่วนศพเอาไว้
เก็บเอาไว้ในห้องแถวห้องที่ห้านะครับแล้ววันนั้นนะฮะที่เกิดเหตุตอนตีสี่เมื่อวาน
เช้ามืดครับท่านผู้ชมครับพอชำแหละศพแม่เสร็จแล้วก็ขี่จักรยานยนต์นะ
เอาศีรษะของแม่เอาส่วนศีรษะก่อนนะครับช่วงเช้ามืด
เอาไปฝังที่บ่อดินชายป่าริมถนนสายพร้าวเวียงป่าเป้า
ห่างจากบ้านประมาณยี่สิบกิโลเมตรคือแบบไปไกลเลย นะ ค่ะ
แล้วก็กลับมาที่บ้านมาใช้ชีวิตตามปกติ
แล้ววันวันนี้ฮะยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
ทีแรกเนี่ยตั้งใจว่าช่วงเช้ามืดจะก่อเหตุอีกอ่า
จะเอาศพที่เหลือเนี่ยของแม่ไปอำพลางอีก

คือต้องไปช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้าน
ทำแนวกันไฟป่าบนดอยต้องออกตั้งแต่เช้ามืด
ก็เลยยังไม่ได้จัดการชิ้นส่วนศพที่เหลือของแม่
ระหว่างที่ไปช่วยผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้าน
ทำแนวกันไฟบนดอยตั้งแต่เช้ามืดเนี่ย
แล้วอุปกรณ์ที่เอาไปคืออะไรรู้ไหมคุณเขียนมาสอน
คืออันนี้ปกติต้องใช้ไปฟันพวกย่าพวกต้นไม้เพื่อจะทำแนวกันไฟ
เมื่อวานที่ทำร้ายแม่ไปเห็นมีดไดย่านี้ก็เลยมาฟันแม่
วันนี้ฮะระหว่างที่ไปทำแนวกันไฟอยู่นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านที่ไปด้วยบอกว่ากำลังทำแนวกันไฟกันอยู่
ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเก้าโมงเช้ามีโทรศัพท์ จาก หลานของผู้ตาย

บอกว่าเนี่ย พบศพอยู่ในบ้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้
คนก่อเหตุ สงสัยจะคือในเอนั่นแหละ
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็โทรไปแจ้งตำรวจสพเวียงป่าเป้า
ตำรวจก็วิทยุแจ้งกันเพื่อจะสกัดจับว่าคนร้ายเป็นแบบนี้แบบนี้
ใครเจอให้ติดตามจับกลุ่มตัวด้วย
แต่ในเอเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไงค่ะ
เขามีวิทยุสื่อสารติดตัว เขาก็ได้ยินด้วย
ได้ยินหมดเลยว่าอ่าตำรวจรู้เรื่องเราแล้ว ค่ะ
เนี่ยที่บ้านเราพบศพ แม่ของเราถูกฆ่ายัดถังพลาสติกกับถังน้ำแข็งอยู่

นายเอก็เลยขี่จักรยานยนต์ลงจากบริเวณภูเขาที่ทำแนวกันไฟป่าฮะ
แต่ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ ขี่ไปมอบตัวกับตำรวจสพเวียงป่าเป้า ค่ะ
ตำรวจก็สอบสวนนะครับ แล้วเขาก็รับสารภาพนะฮะ
ก่อนจะนำตัวในเอไปชี้จุดต่างที่ก่อเหตุเอาไว้
ชาวบ้านก็โอ้โห มามุงดูกันเยอะไปหมดอะ
เนื่องจากมันเป็นคดีที่สะเทือนขวัญมาก
แล้วก็ตกใจกันมากไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ลานบ้านนี่ยังมีร่องรอยคราบเลือดของนางออนติดอยู่ที่พื้นอยู่เลยนะฮะ
ห้องที่เกิดเหตุมีถังน้ำแข็งสีน้ำเงินอยู่หนึ่งใบกับกล่องพลาสติกสีน้ำเงินหนึ่งใบนะครับ
เปิดดูข้างในก็บรรจุชิ้นส่วนศพของนางออนเอาไว้นี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ตามตามขั้นตอนนะนะก็ต้องเอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ย
ออกมาตรวจสอบว่าเออมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างถ้าถังน้ำแข็งนะครับทุกผู้ชมครับ
ถังน้ำแข็งมีชิ้นส่วนลำตัวกับอวัยวะค่ะอวัยวะภายในทั้งหมดเลยนะฮะ
พลาสติกที่เป็นกล่องสีน้ำเงินมีแขนกับขาซึ่งถูกหั่นออกเป็นหลายชิ้น
หลังจากนั้นก็พาไปชี้จุดที่บอกว่าเอาศีรษะของแม่ไปฝังแล้วนะครับ
อ่าก็ขุดเจอตามคำสารภาพของผู้ต้องหานะครับตำรวจสพเวียงป่าเป้าก็นำมา
คุมขังไว้แล้วเดี๋ยวจะไปฝากขังที่ศาลวันพรุ่งนี้นะครับแจ้งข้อหาคือฆ่าบุพการี
และซ่อนเร้นทำลายศพ อีกข้อหาหนึ่งเดี๋ยวรอผลการตรวจร่างกายลูกสาวของนายเอ
จากทางแพทย์ก่อน ถ้าชัดเจนก็จะต้องถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
แล้วลูกสาวอายุเพิ่งสิบห้า ใช่ ตกใจกันมากนะคุณ
กับเหตุการณ์เนี้ย เพราะมันโหดเยี่ยมโหดร้ายจริงถูกต้อง
คนในพื้นที่บอกไม่คิดอะ ว่าจะมาก่อเหตุแบบเนี้ยโอ้โห
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยค่ะกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้แถวบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
นายพรธวัฒน์กำอ้อยคนนี้เขาก็เป็นกู้ภัยด้วย
ก็เข้าไปตรวจค้นในบ้านที่เกิดเหตุไปพร้อมกับตำรวจ
รู้ข่าวจากเพื่อนกู้ภัยด้วยกันว่ามีเหตุการณ์ลูกฆ่าแม่
ก็เลยไปสังเกตการณ์ก่อนเพราะคาดว่าบ้านหลังนี้นี่แหละที่เกิดเหตุ
เพราะก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแต่ไม่คิดว่าจะถึงขั้นฆ่ากัน
แต่บ้านปิดเงียบค่ะ ก็เลยไปขออนุญาตจากญาติของผู้ต้องหาที่บ้านอยู่แถวนั้น
ก็เลยเข้าไปในบ้านได้ ตำรวจสองนายกับตัวนายพรธวัฒน์ที่เป็นกู้ภัยเนี่ยนะคะ
ก็ใช้เวลาอยู่นานนะคะกว่าจะเจอชิ้นส่วนที่แช่อยู่ในตู้แช่ค่ะ
กว่าจะเจอส่วนขาชิ้นส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องในตับไตใส่ม้าม
ชิ้นส่วนลำตัวคือถูกตัดแยกเป็นส่วนส่วนหมดเลย
พรธวัฒน์บอกว่าผู้ต้องหาจริงแล้วนะเขาเป็นคนดีคนในพื้นที่เขามองแบบนั้นนะ
เป็นคนดีเงียบเงียบไม่สูงสิงกับใครเมื่อเดือนก่อนก็ได้รับเลือกเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชุดชรบ
ไม่เคยได้ยินเรื่องความสัมพันธ์กับลูกสาวคนโตของผู้ก่อเหตุเลยนะ
ส่วนผู้ตายก็เป็นคนทำมาหากินเป็นอาสาสมัครชุมชนเปิดร้านขายของในตลาด
กู้ภัยเขาก็เป็นคนในพื้นที่เขาบอกเขาเองยังตกใจเลยที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้

แต่ตอนฝังไม่ได้ใส่ถุงพลาสติก เหมือนกับว่าต้องการให้มันย่อยสลายไปกับดิน
จากนั้นเนี่ยตัวผู้ต้องหาก็ซื้อหัวหมูราคาหัวละหกร้อยห้าสิบบาทบอกว่าจะเอาไปไหว้เจ้าที่ก็เลยคาดว่าไปขอขมาเจ้าที่หลังก่อเหตุสะเทือนขวัญอันนี้ อืม
เวียงป่าเป้าบอกว่าน่ากลัวมากค่ะไม่เคยเจอกับเหตุการณ์โหดร้ายแบบนี้เลยค่ะ
ปกติแล้วตัวผู้ต้องหาก็คอยช่วยเหลือชาวบ้าน

ชาวบ้านบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะก่อเหตุได้อย่างโหดเยี่ยมโหดร้ายขนาดนี้
แต่ยอมรับว่าได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่ไม่รู้ว่ามาจากบ้านหลังไหน
เพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้สูงสิงอะไรกันมาก
ส่วนผู้ตายเนี่ยก็มีลูกชายสี่คน
ในต้นคนก่อเหตุเป็นลูกคนโตนะ
ลูกคนโตฆ่าแม่แท้ของตัวเองเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ยในตำบลเนี่ยที่หมู่หนึ่งเนี่ยเขาก็มาเลือกเอาแกว่าเป็นตัวแทนไงตัวแทนผู้ช่วยหาผู้ช่วยไปไหนไม่ได้ แล้วทีนี้ก็เออ ต้นเนี่ยมันเป็นคนดีเขาคิดว่าอย่างนี้
ก็เป็นคนที่ดีมากเลยนะเป็นแม่นะเป็นแม่ที่ดีนะ
ไม่ดีขายเสื้อผ้าที่ตลาดไง
ใช่ แกก็รักลูกของเขาไม่ลำเอียงนะ
บ้านบ้านนี้ทะเลาะกันไหมทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่เคยเลยเพราะแม่ไม่ได้อยู่ที่นี่

ไม่มีผิดปกติเฉยอะเหมือนกับไม่มีอะไร

มันมีอะไรแบบส่งสัญญาณอะไรบ้างไหมคะ?
ไม่นะแต่ก็ได้ยินพวกนี้ที่ที่สัมภาษณ์ไปน่ะ

แล้วก็แต่ไม่คิดว่าจะเป็น แต่ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
ไม่ได้คิดว่าจะเป็นหลังนี้หรือว่าได้ยินจากหลังนี้ ไม่ไม่
นึกว่าไม่ใช่เป็นอย่างนี้แบบทะเลาะกันธรรมดาอะไรอย่างนี้
ส่วนเด็กหญิงทั้งสองคนนะฮะ
ที่เป็นลูกสาวของผู้ต้องหากับเป็นหลานของผู้ตายเนี่ย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็รับไปดูแลไว้ก่อนแล้วนะครับ